อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมภัยอยู่รอบตัวเหลือเกิน
คือคนที่เป็นพนักงานปั๊มเขาก็ไม่คิดหรอก
เนี่ยจู่จะมาก่อเหตุแบบนี้
เขาเขียนจดหมายน้อยยื่นให้กับเด็กปั๊ม อืม
คุณผู้ชมดูนะเด็กปั๊มต้องบอกว่าเป็นแคชเชียร์ผู้หญิงนะคะ
นี่ดูสิน้องพี่ขอเลียจุดได้ไหม
ขอนะสี่นาทีพี่ชักจุดจุดเนี่ย
ตามมาห้องน้ำถ้าถ้าอะไรนะคุณ
ถ้าน้องไม่ พี่ขอโทษ ไม่โอเค
ที่อำเภอเมืองปฐุมธานีตอนตีสามของเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวา
แล้วโชเฟอร์เนี่ยเห็นไหมพนักงานปั๊มเขาถ่ายรูปเอาไว้ได้
ยังจะยิ้มอีกนะฮะ เห็นทะเบียนรถต่างชัดเจนด้วยนะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยผู้เสียหายเขาก็ไปแจ้งความไว้แล้วที่สพเมืองปทุมธานีกลัวไง
กลัวจะไม่ปลอดภัยแล้วก็ส่งเรื่องไปให้เพจดังเนี่ยเขาโพสต์ทางโซเชียลมีเดีย
ทีนี้นักข่าวของเราไปเจอผู้หญิงที่โดนลวนลามโดนลวนลามทางข้อความค่ะ
คุณผู้ชมเธออายุยี่สิบปีไปชี้จุดให้ดูเลยพี่เนี่ยตรงเนี้ยตรงหน้าห้องน้ำเนี่ยแหละ
แท็กซี่ขับมาจอดแล้วนี่พี่ดูหนูมีภาพในมือถือด้วย
ซึ่งก็เอามาให้นักข่าวของเราดูผู้ชายเนี่ยอายุสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นแล้วอย่างที่บอกเป็นลูกค้าประจำของที่ปั๊มแก๊สนี้มาเติมบ่อย
คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่ เออรอบนี้มาแล้วพฤติกรรมของแท็กซี่เป็นยังไง
อยากให้พนักงานแคชเชียร์คนนี้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
เขียนลามกมากช็อกเลย
แต่ว่าน้องก็ยังตั้งสติได้ถ่ายรูปเอาไว้
แล้วก็เอาภาพนี้ให้ผู้การผู้จัดการปั๊มดู

เรื่องนี้ค่ะพอเรื่องถึงตำรวจแล้วเนี่ยพันตำรวจเอกปัณพัฒน์เดชโชติพิสิทธิ์ผู้กำกับการสภ.เมืองปทุมเนี่ยนะ
บอกว่าให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบเนี่ยออกไปหาข้อมูลแล้วแล้วเดี๋ยวต้องตามตัวมาสอบปากคำ
ถ้าเกิดพบมีการกระทำความผิดก็ต้องดำเนินคดีทางกฎหมาย
เพราะว่าภาพที่เขาถ่ายมานี่เห็นทะเบียนรถชัดเจนสีรถชัดเจน